มาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้ น่ารัก น่ารักจริง ครับ

แต่จริงเนี่ยยังไม่แก่เลย
อายุยังน้อยอยู่เลยถ้าเทียบกับระดับ

ระดับควายด้วยกันถึงยังหนุ่มสาว

ลืมเพลงที่เอียงเคยร้องกล่อมทุย ลืมคนที่ลุยคลุ้งคลองท้องนา ทิ้งยาและฟางที่ เจ้า
ทุยกำลังเคี้ยวเอื้องอย่างสบายใจ

ไหมคะเขาเขาโค้งเป็นกรอบ

เด่นของปู่ทุยนะคะพอเห็น

คือที่มาของปู่ทุยค่ะ
คงไม่ดูแก่ใช่ไหมคุณวราพร